เวลาฝนตกคุณผู้ชมก็อย่าไปเดินกลางแจ้ง

หรือว่าเวลาฟ้าร้องฟ้าผ่าก็หาที่หลบให้มันดีเนาะ

เขาก็เดินไปเก็บเงาะนะ
เสร็จปุ๊บก็จะเดินกลับมาที่บ้าน
และไอ้หมวกแก๊ปที่เขาใส่มันมีโลหะติดอยู่พอดี
เออฟ้าผ่าเลย เสียชีวิตเลยครับ

เพราะว่าอะไรมันมีสื่อนำไฟไอ้โลหะที่มันอยู่บนหมวกนั่นแหละครับ
นี่ฮะนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในสวนผลไม้ในซอยริมอ่างหมู่สี่
บ้านเจียนพัฒนาตำบลเทพนิมิตรอำเภอเขาสมิงที่จังหวัดตราด
ตำรวจสภเขาสมิงก็ไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือตราดนะฮะ

ไปเจอร่างของผู้ชายคนนี้นี่นอนหงายอยู่ครับ
มีบาดแผลรอยช้ำรอยไหม้เลือดออกมาทั้งจากหูนะฮะจากจมูกเนี่ยนะครับ
เสียชีวิตแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
ที่ปลายเท้าเนี่ยมันมีหมวกแก๊ปตกอยู่
หมวกแก๊ปเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยมันมีรอยฉีกขาดด้วย
มะพร้าวสามต้นที่ใกล้กันก็มีรอยไหม้ฟ้าผ่าลงมาอันนี้หมวกอันนี้นะฮะ
แล้วก็ต้นมะพร้าวเนี่ยเห็นไหมยอดขาดเล็กน้อย
ผู้เสียชีวิตนั้นเป็นชาวกัมพูชาอายุสักประมาณยี่สิบสามปีครับ
เป็นคนงานรับจ้างเก็บเงาะเก็บผลไม้ในสวน
เจ้าของเสือนชื่อว่าคุณโอภาษก้อนสันทัศน์ก็บอกว่าผู้ตาย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวของเจ้าของสวนออกไปขายผลไม้
พอกลับมาพบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นมันมีฟ้าร้องฟ้าผ่าพอดีนะมีฝนตกฟ้าร้องคมคามนะลมพัดแรงเลย
แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็ตกออกตกใจกันก็ต้องแจ้งตำรวจกับกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบ
ขณะที่ทางด้านของนางอภินพร บุญวาธีนะฮะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะที่มาตรวจสอบด้วย
บอกว่าโอ้โหคนตายเนี่ยก็เป็นคนงานรับจ้างเก็บง้อนี่แหละ
เก็บเสร็จกำลังจะเดินเข้าไปเก็บผ้ายงผ้ายางเดี๋ยวจะเอาไปทำงานต่อวันพรุ่งนี้
จังหวะนั้นฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าพอดีแต่ว่าผู้ตายเขาไม่กลัวเขาก็เดินดุ่มเข้าไปในสวนง้อครับ
และไอ้หมวกที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยมันมีโลหะติดอยู่เหมือนเป็นโลโก้หมวกเนี่ยครับ
นะฮะแล้วจังหวะนั้นฟ้าผ่ามาใส่ต้นไม้แล้วเหมือนกระแสไฟมันวิ่งไปที่หมวกเขา
แล้วก็ฟาดลงที่ตัวผู้ตายอีกทีหนึ่งทำให้โดนฟ้าผ่าเสียชีวิตคาที่เลย
นะฮะตำรวจก็ชนะสูตรศพแล้วก็เดี๋ยวประสานญาตินำร่างกลับไป